ตำรวจนะคะสามารถจับกลุ่มหนุ่มที่ก่อเหตุข่มขืนสาวแม่ลูกอ่อนที่สมุทรปราการได้แล้ว

กทั้งสองฝ่ายออกจากกัน สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ผู้เสียหายนั่งเลี้ยงลูกอยู่ในบ้านก่อนที่ในเม่นจะเข้าไปหาพร้อมอ้างว่ารู้จักกับคนในครอบครัวและต้องการที่จะชาร์จมือถือทำให้เหยื่อตายใจในเม่นจึงนำมีดปลายแหลมไปจี้พร้อมบอกให้นอนลงและข่มขู่ว่าจะฆ่าจนเหยื่อหวาดกลัวไม่กล้าขัดขืนในเม่นเสร็จกิจจึงหลบหนีไปเหยื่อจึงไปบอกคนในครอบครัว

เทราขณะกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาแฟนสาวในเม่นสารภาพว่าทำไปเพราะฤทธิ์ยาเสพติดซึ่งทรัพย์สินที่ได้ก็จะนำไปขายมาซื้อยาเสพติดและก็จะวนกลับไปก่อเหตุลักทรัพย์ข่มขืนเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในเม่นกระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่จิตใจข่มขืนกระทำชำเราบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยมีอาวุธ